มาดูข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแมวนะคะ
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแมวค่ะเพราะมีคนเนี่ยขับรถไปจอดข้างถนน

ขอบคุณเจ้าของคลิปมากเลยนะคะ
ที่แบบขับรถตามมาเลยนะ
ขับรถตามรถคันหน้ามาเนี่ยเห็นไหม
แล้วเขาเอามือถือ มา ถ่ายอะ ปล่อย แล้ว

กันดื้ออย่างนี้เลย แล้วทิ้งเนี่ยทิ้งไว้กลางทางที่แท้ทรู
ทิ้งไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพจนี้

คือคุณผู้ชมเห็นแล้วแหละว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนบริเวณแยกหนองโพ
ถนนเพชรเกษมตำบลหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ข้อความในเพจระบุบอกว่าถ้าจะไม่ทนก็คือธาตุแมวจะไม่ทน
จิตใจทำได้ไงขับรถดูดีแต่เอาน้องมาปล่อยกลางถนน

เหตุการณ์เกิดวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาสักประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ
เมื่อสักครู่ปักหมุดให้แล้วว่าเกิดที่ไหนอย่างไรทีนี้ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้คุณเก๋ คุณเก๋เป็นเจ้าของคลิปนะคะบอกว่า หลังจากที่เธอกับแฟนเนี่ยจอดรถเพื่อที่จะไปช่วยน้องเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ จอดรถจะไปช่วยน้องปรากฏว่าน้องเนี่ยเหมือนกับกลัวค่ะวิ่งหนีเธอไปเลยแต่ว่าโชคดีนะคะที่วอืม ครับิ่งไปฝั่งที่ไม่มีรถ ไม่งั้นนะ ลองคิดนะถ้าเกิดตกใจกลัวแล้วเตลิดเนี่ยโอ้โหวิ่งไปฝั่งที่มีรถเนี่ย อาจจะอันตรายนะคะ อืมโดนทับตายอืม อืมไม่รักแล้วก็

ค่ะ เอามันขึ้นมา
ว่าแฟนบอกว่าวิ่งไปไปทางบ้านเข้าไปข้างในไม่ได้วิ่งออกถนน
ก็เสียวว่านางจะวิ่งออกถนนเหมือนกันนะคะ

อืมถ้าเกิดว่าเจ้าของคนที่เขาปล่อย
เนี่ยเขาดูอยู่อยากบอกอะไรกับเขาคะ?
ก็เดี๋ยวนี้ค่ะพวกโซเชียลเนี่ยมีเยอะมาก
ถ้าคุณไม่พร้อมเลี้ยงหรือว่ามีปัญหากับการเลี้ยงน้องอะไร
ก็อาจจะเข้าไปในกลุ่มรักน้องแมวน้องหมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
หาบ้านให้น้องใหม่ดีกว่าที่มาทิ้งน้องแบบนี้ค่ะ

แล้วน้องก็คือแบบตัวใหญ่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้าโพสต์หาบ้านเนี่ยน่าจะมีคนรับเลี้ยงหลายคนเลยค่ะ

ของเก๋เนี่ยถ้าคือน้องพร้อมขึ้นรถมาเราก็พร้อมเลี้ยงเหมือนกันค่ะ ว่าแฟนบอกว่าวิ่ง ไปไป ทางบ้าน ค่ะเข้าไปข้างในไม่ได้วิ่ง ออกทาง อืม เห็นด้วยกับเจ้าของคลิป นะคะที่ถ้า เกิดว่าคุณ ไม่พร้อม เลี้ยงเนี่ยมันมีวิธี การมีทางออกอีกหลากหลายวิธีการ มันมีกลุ่มเพจรักแมวรักหมาใช่ไหม เข้าไป โพสต์ สิเข้าไป โพสต์สินะคะอย่ามาทำแบบนี้เลยแล้วเนี่ย หนึ่งชีวิตมันก็มีคุณค่าเหมือนกันนะคะ ชาวเน็ตบอกว่าไม่ปลื้มแล้วก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้ค่ะใช่ครับเอาไป หา เจ้าของใหม่ต่อไ ป อืมใช่ ครับ ใช่ครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นหมาเป็นแมวมันก็ไม่ควรถูก